ที่มีคนไปพบว่าเขาเนี่ย
ถูกฆ่าแล้วเผาอำพราง

แล้วพอตรวจสอบชนะสูตรศพเบื้องต้นปรากฏว่าศพนี้ไม่ได้ตายจากไฟไหม้
แต่ตายจากการถูกเจาะยิงเข้าขมับ
ตรวจสอบไปก็คือแตงไทยท่าวุ้งซึ่งก็มีอาชีพปล่อยเงินกู้
แต่ว่าก็มีประวัติผัวพันอยู่กับเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
แล้วก็พอไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เจอว่าเออมีคนร้ายมาจอดรถต่อท้าย
และมีการควักปืนออกมายิงในระยะประชิด
ล่าสุดตำรวจจับตัวคนร้ายได้หนึ่งคนแล้วนะคะจากสามคนชื่อว่าในต้นค่ะ
ในต้นคนนี้เนี่ยตำรวจจับได้คาบ้านแม่ของเขาเลยนะคะ
โดยในต้นบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับแผนการนี้

ขออโหสิกรรมครับ นะสิ่งไหนที่ทำไปแล้วก็ ผม เป็น เพื่อนเขาผมไม่ รู้ว่าเป็นตัวเขา อย่าถือ โทษโกรธเราบอกว่ายังไงนะหลังจากที่ถือว่าเราพ้นโทษไหมแล้วเราจะทำยังไงให้เขาอะ ผม ครับ ครับ ครับตามจริงผมจะบวชตั้งแต่แรกแล้วครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ย ผมตั้งใจจะบวชตั้งแต่แรกแล้วครับ เราจะบวชใช่ ไหม เราจะบวชให้ใช่ไหม ทำไมอะคะ
นี่คือนายนิคมบุญหนักหรือในต้นคราวแพะนะคะ
หนึ่งในผู้ก่อเหตุเขาบอกเขาจะบวชให้ผู้ตายก็คือแตงไทยท่าวุ้ง
แล้วก็ก้มลงกราบขอขมาวิญญาณนะคะ
แต่เขาบอกตั้งใจจะบวชให้แต่แรกแล้ว
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุอันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงเหตุไหน
เหตุที่ตัวเองโดนรวบคาบ้านแม่หรือว่าเหตุการณ์ที่ไปยิงเขา
คือในต้นในต้นเนี่ยนะคะเขาเล่าบอกว่า
เขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเขาเป็นแค่คนขับรถให้กับอาร์มแล้วก็เหลา
มาก่อเหตุเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้ร่วมวางแผนอะไรกันมาก่อนด้วย
ตำรวจไปรวบในต้นได้ที่บ้านแม่ของเขานะคะที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลบบุรี
ซึ่งในต้นก็ยังคงให้การวกไปวนมาค่ะ
ตำรวจนำตัวในต้นไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
จุดแรกคือร้านอาหารริมถนนบายพาสเลี่ยงเมืองลบบุรี

ตรงนี้เนี่ยในต้นเล่าบอกว่าเป็นจุดที่ในต้นในอามแล้วก็ในเหลาสามคนมานั่งดื่มเหล้าด้วยกัน

ต้นบอกว่าต้นไม่รู้จริงว่าอามกับเหลาเตรียมการมาก่อเหตุว่าจะไปฆ่าแตงไทยท่าวุ้ง
ก่อนออกไปเนี่ยเขาออกไปเสพยาแล้วก็กลับมาที่ร้านอาหารอีกครั้ง
จากนั้นก็พากันขับรถออกไปหาผู้ตายที่จอดรถอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ต้นบอกเขามีหน้าที่ขับรถอย่างเดียวอามเนี่ยนั่งข้างเขาส่วนในเหลานั่งเบาะหลัง
เสร็จจากที่ร้านอาหารตำรวจก็พาไปทำแผนจุดที่สองก็คือจุดเกิดเหตุนะคะ
ภาพขวามือคือภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์จริงวันที่สิบห้ามกราคม
ที่แตงไทยท่าวุ้งถูกยิงเสียชีวิตนะคะ ภาพซ้ายนี่คือรถที่ใช้ก่อเหตุ
คันสีขาวที่เราเห็นในกล้องนั่นแหละค่ะ ต้นบอกว่าพอขับมาถึงเนี่ย
อามเป็นคนลงจากรถไปคุยกับแตงไทยท่าวุ้งที่นั่งรออยู่ในรถ
แล้วเหมือนจะคุยกันไม่ลงตัวอามก็ควักปืนออกมาแล้วยิงแตงไทยท่าวุ้งตายตรงนั้นเลย
คิดว่าอามคงจะเข้าไปปลดเบรกรถของแตงไทยท่าวุ้งแล้วก็ปล่อยให้รถเนี่ยไหลไปจอดที่ข้างทาง
หรืออาจจะเข็นไป หลังจากนั้นอาร์มก็เดินกลับมาที่รถค่ะ
แล้วทั้งสามคนก็ขับรถออกไปเพื่อวนรถแล้วขับกลับมาอีกครั้ง
เพื่อดูให้แน่ใจว่าแตงไทยท่าวุ้งตายแล้วจริง
จากนั้นก็ขับรถออกไปอีกหนึ่งรอบแล้วมาจอดต่อท้ายรถของแตงไทยท่าวุ้งอีกครั้ง
คราวนี้อามสั่งเลยบอกเหลา ลงไป แล้วไปขนยาบ้าที่อยู่ท้ายรถของคนตายมาไว้ที่รถของเรา
เปิดรถมาเอารถเอายาเนี่ยขนขึ้นรถซูซูกิสวิปสีขาวคันนี้
ต้นบอกว่าเท่าที่ผมนับได้นะยาบ้าเนี่ยมีประมาณสามสิบมัตต์
เฉลี่ยมัดละ สองพัน เมตร รวมๆก็ประมาณ หกหมื่น เม็ด

หลังจากขนย้ายยาจากรถผู้ตายมาไว้รถตัวเองแล้วเนี่ย
อามกับเหลาก็ไปหยิบแกลลอนน้ำมันที่อยู่ท้ายรถ
ราดใส่รถผู้ตายแล้วจุดไฟเผา
จากนั้นก็กลับขึ้นมาบนรถเพื่อหลบหนี
ต้นบอก ผมขอยืนยันคุณตำรวจตรงนี้ว่าผมไม่ได้รู้เรื่องมาตั้งแต่ต้น
ผมถูกชักชวนมาโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาจะมาทำอะไรกัน
ถ้าผมรู้แต่แรกผมก็คงไม่มา
อันนี้ผมเหมือนแบบผมไม่รู้ว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ แล้วเขามาชวนหรือว่าตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วครับ ผมมาชวนแค่มารับ ของอะไรกันอย่างนี้เฉยไม่ได้ชวนว่ามาทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ เพราะผมไม่เคยคิดจะฆ่าใครอยู่แล้วครับ เขาไม่ได้บอกว่าจะให้มาฆ่า ทีนี้ถ้าย้อนไป
จุดแรกนะคะจุดที่ตำรวจนำตัวในต้นไปทำแผนที่ร้านอาหารเนี่ย
เขาบอกว่าสามคนไปนั่งกินเหล้ากันก่อนออกมาก่อเหตุใช่ไหมคะ

ส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีลงพื้นที่ไปที่ร้านอาหารนี้
ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านว่าในต้นเนี่ยพูดจริงหรือเปล่า
เขามานั่งกินเหล้ากับในเหลากับในอามจริงไหม

หลังจากที่มารู้สึกว่าสามคน

ทีนี้ถ้าเราดูกล้องวงจรปิดตอนห้าทุ่มสามสิบเก้านาทีนะคะ

ซึ่งเป็นการขับย้อนสอนด้วยเพื่อจะออกไปเจอกับผู้ตายที่จอดรถรออยู่ริมถนน
ที่อยู่ห่างจากร้านอาหารไปสองกิโลเมตรนี่ค่ะ

ถ้าเป็นปกติก็จะต้องเลี้ยวซ้ายถูกไหมคะแต่นี่

ย้อนสอนหักขวาข้ามเลนไปเลยค่ะ
ปาดไปหาผู้ตายที่จอดรถรออยู่นะคะ

แกลลอนน้ำมันที่ว่าหยิบไปราดเผารถผู้ตายเพื่ออำพรางอะ
น่าจะขโมยไปจากร้านนี่แหละเพราะที่ร้านหายไปถังหนึ่งค่ะ
ถังน้ำมันก็เอามาจากไปจากนี่แหละมั้ง
แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว หยิบหยิบในร้านนี้ไป ครับ

ถังน้ำมันนั่นน่ะมันก็โหดนั่นแหละ

ครับ เราก็รู้สึกรับได้ไหม

มันก็ยังไงอะมันก็เพื่อนก็เพื่อนกัน

ก็ได้มีการนิมนต์พระมาตรงจุดเก็บรถของกลาง

มาบอกว่าลูกยังอยู่ที่รถ

อัญเชิญดวงวิญญาณออกไปจากรถนะคะ

ลูกฝันบอกว่าจับคนร้ายได้แล้วสองคน
ส่วนอีกคนหนีไปไกลถึงชายแดนเลย

แม่ยังทำใจไม่ได้เลยที่แม่เสียลูกไป
ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม

ซึ่งชุดสืบสวนเนี่ยยึดมาได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ที่บ้านน้องสาวของในเหล่าค่ะ
สืบสวนดูทราบว่าเป็นรถที่ชาวบ้าน

แล้วก็ใช้ขับมาก่อเหตุ

ดีเอ็นเอแล้วก็คราบเขม่าวดินปืนแล้วนะคะในรถมีผ้าพันคอสีน้ำเงิน
โลโก้ทีมฟุตบอลชื่อดังระดับโลกด้วยแล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะคะ
มีรอยเลือดเปื้อนที่เบาะหลังที่เปิดประตูหลังด้านซ้ายเนี่ย
ก็ยังมีรอยเลือดติดอยู่เหมือนกันตำรวจคิดว่าน่าจะเป็นเลือดของ
แตงไทยท่าวุ้งผู้ตายนี่แหละที่ติดมากับร่างกายของคนก่อเหตุ
ก็เลยเก็บทุกอย่างไปตรวจพิสูจน์ทั้งหมด สำหรับด้านคดีความนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีบอกว่าจากการสอบปากคำในต้นเนี่ย
คือต้นยังคงให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำ
แค่ขับรถให้อาร์มกับเหลามาก่อเหตุเฉยๆส่วนตอนนี้อาร์มกับเหลา
ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวอยู่นะคะ ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก